กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยที่เดินทางไปที่สิงคโปร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวก็คงจะถึงแล้วก็พักผ่อนกันหนึ่งวัน
พรุ่งนี้ลงซ้อมนะครับตามโปรแกรม
อย่างกวินธรรมสัจจานันทร์ตามมาสมทบ
แล้วก็จะเดินทางถึงสิงคโปร์ในวันที่ห้าธันวาคม
อาจจะพลาดเกมแรกในการเจอกับตีมอลเลสเต้
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ไม่ใช่โปรแกรมที่หนักจนเกินไปที่นักเตะที่มีอยู่จะไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ค่อยปรับสภาพร่างกายไปเรื่อยนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับเรามาดูความพร้อมของเกมพรีเมอร์ลีกกันก่อนด้วยนะครับ
ซึ่งมีเกมที่น่าสนใจนะครับสำหรับในนัดกลางสัปดาห์
เอเวอร์ตันครับอันดับสิบสี่เปิดกุยเซนพาร์คทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้พบกับ ลิเวอร์พูลอันดับสาม
ซึ่งราฟาเบนิเตสกุญซือของท็อฟฟี่สีน้ำเงินพาทีมแพ้เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ต่อหนึ่ง ในเกมล่าสุด
ก็เป็นการแพ้สองนัดติดแล้วก็เป็นนัดที่สี่จากห้าเกมหลังสุด
ทำให้เจ็ดนัดหลังสุดไม่ชนะใครนะครับ
สถานการณ์ของเบนิเตสกดดันสุด
ก็ทำให้สื่อในอังกฤษก็คาดการณ์ว่า
หากแพ้เลี้ยวภูในเกมนี้อาจจะถูกปลดเลยก็ได้
ส่วนลิเวอร์พูลครับของเยอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์ยกย่อง
เฟอร์กิลฟานไดที่คัมแบ็คกลับมาเล่นฟุตบอลได้
หลังจากที่บาดเจ็บหนักระดูกาลที่แล้ว
ก็นัดที่มาเยือนเอเวอร์ตันนี่แหละครับจน
เอ็นไขว้หน้าเข่าขาดจังหวะปะทะกับทางโจแดนพิกฟอร์ด
หงแดงชนะมาสามนัดติดทุกรายการนะครับ
ก่อนหน้านี้พร้อมเกมนี้เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรด้วยครับ
เพียงแค่นักเตะหน้าเดิมที่อาจจะเจ็บนิดหน่อย

ผลงานห้านัดหลังสุดที่พบกัน

ชนะสามเสมอสองคู่นี้แข่งขันเวลาตีสามสิบห้านาทีครับ

รับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับสอง
ซีเฟนเจอราชพาวิลล่าชนะมาสองนัดติด
ก็ขยับหนีโซนท้ายตาราง

โดยสตีวีจีจะได้วัดกึนกับ

ส่วนเป๊บก็พาแมนซิตี้

เกมนี้ไม่มีแอเมริกลาป๊อกครับ
ที่ติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบ
ตามโคต้ารวมไปถึงเควินเดอร์บรอย

กิลิชแล้วก็เฟลันตอเรส

สถิตินะครับห้านัดหลังสุด

ซิตี้ข่มมิตรเอาชนะได้ทั้งหมดเลยครับ

อีกสี่คู่ครับวัดฟอร์ดเจอเชลซี

แล้วก็เรื่องของราฟลังนิก
ไปดูกันหน่อยนะครับ ก็แน่นอน
ว่าจะพลาดคุมแมนยูพบกับอาร์เซนอลวันพรุ่งนี้

ต้องผ่านการคุมทีมในหลีกสูงสุดรวมกันสามปีหรือว่าคุมทีมเป็นเวลายี่สิบสี่เดือนต่อเนื่อง
ในวันอาทิตย์ที่ห้าธันวาคมเลยครับ
ได้ประกาศว่าจะไม่อนุญาตให้แฟนบอลเข้าสู่สนามเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ที่กลับมาระบาดอีกครั้งในเยอรมัน
รวมถึงยกระดับการป้องกันสายพันธุ์ใหม่
ส่วนบอลชายในชุดอาเซียนครับออกเดินทางไปสิงคโปร์นะครับ

ส่วนอีกหกคนที่อยู่ต่างประเทศก็ตามไปสมทบที่สิงคโปร์ทีหลัง
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมจะเดินทางตามไปทีหลังนะครับ
ก็ได้พูดถึงการตั้งกัปตันทีม
ก็เลือกทางชนะทิพย์สงกระสินครับเป็นกัปตัน
ส่วนรองกัปตันที่หนึ่งแล้วก็สองให้แชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนิน
ตามด้วยธีรสินแดงดารับหน้าที่
มาดามแป้งให้ผลนะครับว่าแม้เจจะอายุเพียงแค่ยี่สิบแปดปี
แต่โชว์ฟอร์มได้ดีเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์นะครับ

และครั้งแรกที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ก็คืออาเซียนครับ
โดยทีมชาติไทยนะครับจะเดินทางถึงประเทศสิงคโปร์
เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีก่อนจะลงฝึกซ้อมด้วยนะครับ
เห็นบอกว่าจะปรับเลยเพื่อไปถึงแล้วจะได้ดูนะครับว่า

อยากคว้าแชมป์อาเซียนคลับให้ได้สักครั้งหนึ่ง
หลังมีโอกาสติดทีมไปแข่งขันเมื่อครั้งก่อนนะครับ
แล้วก็สามารถพาทีมเข้าถึงรอบรองชนะเลิศโดยรายการนี้ครับ
ไม่กังวลเพราะว่าเชื่อมั่นในตัวทุกคนว่ามีความสามารถ
และมีความกระหายที่จะคว้าแชมป์มาครองให้ได้
ส่วนมุ้ยธีรสินแดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทย

ส่วนนอลำชานะครับสิบเจ็ดประตู
มุ้ยบอกว่าไม่ได้โฟกัสกับจุดนี้มากเท่าไหร่
แต่จะพยายามยิงประตูช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับ

ก็พยายามแล้วก็อยากทำประตูให้ได้ในทุกๆทุกๆครั้งที่ลงเล่นแล้วก็ทุกๆครั้งที่มีโอกาสอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
นอกจากนั้นนะครับก่อนการเดินทางทีมงานนักเตะยังร่วมกันเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับสุประชัยใจเด็ดที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ครับอายุครบ ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ซึ่งเจ้าอาร์มก็ถือว่ากำลังฟอร์มฮอตในไทยลีกหลังยิงไปแล้ว แปด ประตูในซีซั่นนี้ครับ
ส่วนป้าฮังซอกุญซือทีมชาติเวียดนามประกาศรายชื่อนักเตะสามสิบคนในชุดป้องกันแชมป์อาเซียนออกมา
ปรากฏว่าบรรดาแกนหลักจากชุดสู้ศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียอยู่กันพร้อมหน้าเลยครับ
นำโดยเกวงอกหายประกันหลังกัปตันทีมเหงียนกวงหาย
แล้วก็ยังมีทางโดฮงหยุงนะครับกองกลางคนสำคัญที่ บาดเจ็บขา
ไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ขาหักไปนะครับก็กลับมาติดทีมชาติในชุดนี้อีกครั้งหนึ่งด้วย
โดยเวียดนามจะออกเดินทางไปยังประเทศสิงคโปร์ในวันนี้
นัดแรกพบกับสปลาวในวันที่หกธันวาคมครับ

ช่วงดึกเมื่อวานนี้ลุยศึกอาเซียนคลับโดยเข้ารับการตรวจโควิดสิบเก้า

เกมแรกพบกับสิงคโปร์วันที่ห้าธันวาคม

การจบที่สี่ในปี สองพันสี่ กับปี

ก็นับการรวมเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยนะครับก็คือสิงคโปร์นี่แหละครับ
ทั้งหมด ห้า ครั้ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ปี สองพันสอง ปี สองพันเจ็ด ปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ปี สองพัน
รอลงมาที่เป็นเจ้าภาพมากสุดก็คือเวียดนามทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันครับ
คราวนี้เรากลับมานะครับที่เรื่องราวของอาเซียนคลับกันต่อในช่วงท้ายสักนิดนึง
เพราะว่าเอาตรงกันนะครับเรื่องของประวัติศาสตร์ในอาเซียนคลับเองเนี่ย
เราถือว่าเป็นเจ้าอาเซียนเพราะว่าเราคว้าแชมป์อาเซียนมากที่สุด
ก็คือห้าสมัยนะครับแต่ว่าในช่วงหลังมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจ
ก็คือว่า สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพันสิบหก อาเซียนคลับจะแข่ง สองปีครั้งนะครับ
ตอนนั้นนะครับถ้าเอาตรงเนี่ยผลงานของเราก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร
นะครับก็ถือว่าสวยหรูในรอบแรกแต่ว่ามาเจองานยากในรอบรองชนะเลิศนะครับ
นี่ครับสถิติขึ้นให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับธรรมเนียบแชมป์ในอาเซียนคัพนะครับ
ซึ่งสิงคโปร์เองก็ไล่เรามาติดเหมือนกันถ้าเขาเป็นเจ้าภาพครั้งนี้แล้วเขาเป็นแชมป์
เขาจะเป็นแชมป์เท่ากับเราคือห้าสมัยกลับมาที่เรื่องเดิมนิดนึงนะครับ
พอเราพลาดแชมป์ในครั้งที่แล้วไปนะครับ ในรอบรองชนะเลิศคือเราแพ้อเวโกให้กับมาเลเซีย
บุกไปเสมอศูนย์ศูนย์แล้วกลับมาในบ้านเราเนี่ยนะครับ
เตะไทยหลายคนนั้นโฟกัสเป็นพิเศษและเป็นชุดใหญ่
ที่ไปหวังว่าจะไปเอาแชมป์คืนเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยครับสองพันสิบแปดเนี่ย
แชมป์กลายเป็นเวียดนามแล้วเขาก็ครองความยิ่งใหญ่ในอาเซียน
แล้วก็เข้าสู่รอบสิบสองทีมได้สำหรับศึกบอลโลกรอบคัดเลือก
ฉะนั้นเป็นรายการที่น่าติดตามมากเลยนะครับ